นี่แหละฮะก็เป็นภาพที่ทำให้เรารู้นะฮะว่าอาการของน้องดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงแล้วนะครับ
ส่วนเพจไทยเนวิซิลได้เผยแพร่คลิปวิดีโอสลับภาพนิ่งความยาวประมาณ เจ็ด นาที
พร้อมระบุข้อความว่าปฏิบัติการที่โลกต้องจำ
คนทั้งโลกผสานใจมารวมกันอยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
และเราจะจดจำความเสียสละความกล้าหาร
และจิตใจที่งดงามของเรือโทสมานกุนันตลอดไป
เราจะทำเต็มที่เดินหน้าอย่างเดียวไม่พบเราไม่เลิก
ฮูยาฮูยาฮูยา
ไปดูคลิปนี้พร้อมกันครับ
นี่ก็เป็นคลิปนะฮะขณะที่เจ้าหน้าที่ลำเลียงเด็กขึ้นบันได
ออกมาจากถ้ำหลวงนะครับโดยเด็กอยู่ในเปรย์สนามสีเขียว
หลายคนถามเหลือเกินว่าตกลงแล้วเด็กออกมาอย่างไรกันบ้าง
เมื่อวานมีคำแถลงออกมาจากทางด้านของพลเรือตรีอาภากร
อยู่คงแก้วพบหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือหน่วยซิล
ที่ตั้งโต๊ะแถลงในช่วงของการปิดศูนย์สอร.
ก็พูดถึงการนำน้องออกมา
หลังจากที่หน่วยซิลและนักดำน้ำเนี่ย
เฉินอะไรต่างมากมายในถ้ำหลวง
และสามารถที่จะไปถึงเนินนมสาวได้
จนกระทั่งการพร้อมที่จะนำเด็กทั้ง สิบสอง คนพร้อมโค้ชเอกออกมาให้ครบ
วิธีการนี่แหละครับก็เตรียมเวสสูตรไป ใช่

ใช้แบบพิเศษก็คือปล่อยอากาศออกมาตลอดเวลา
อันนี้เป็นวิธีการใหม่ที่ผมคือพลเรือตีอาภากรเนี่ย
จะเรียนรู้แต่มืออาชีพเขาทำกันด้วยวิธีการแบบนี้
ใช่ครับส่วนการที่เด็กออกมายังไงนะฮะ
ก็แน่นอนเราเคยเสนอไปแล้วนะครับ
ว่ามีนักดำน้ำสองคนระดับโลกระดับอาชีพ
เขาก็จะประกบน้องนำหน้าแล้วก็ตามหลัง

ใช่อันนี้สำหรับช่วงที่ดำน้ำได้
แต่บางช่วงคุณผู้ชมน้ำมันตื้นก็เดินได้

ทีนี้พลเรือตรีอาภากรบอกว่าไม่อยากให้น้องเดิน
เพราะว่าเดินมาถึงปากถ้ำมันจะเหนื่อยมาก
ก็ประมาณสองกิโลนะจากโถงสามมาถึงปากถ้ำ

ระดับน้ำจากโถงสามโถงสองโถงหนึ่งจนถึงปากถ้ำ

ดังนั้นจึงให้น้องนอนในเปรย์แบบที่เห็นในภาพ
ลักษณะของเปรย์คือจะหุ้มทั้งตัวนะคะ

เพราะว่าบางช่วงมันมีต้องขึ้นเนิน
บางช่วงต้องชักรอกขึ้นมา
แล้วก็เรื่องของการใช้ยาเนี่ย

เป็นคนตัดสินใจก็เป็นวิธีการที่มืออาชีพ
แล้วก็บอกว่าเป็นวิธีการที่ใช้ในการดำน้ำในถ้ำ
แล้วก็ที่ซิลเพจนี้เขาเอามาเปิดเผย
เขาก็บอกว่าเด็กก็ถูกขนย้าย
ตามที่ท่านพบหน่วยซิลอธิบายไปนั่นแหละครับ
เด็กถูกลำเลียงขึ้นบันไดบ้าง
ขึ้นเนินขึ้นหินบ้างนะครับ

เพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวระหว่างเคลื่อนย้าย

เมื่อเดินทางขึ้นมาถึงจุดนี้
แพทย์สนามได้เข้ามาดูแลอาการทันที
เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ที่ลำเลียงเด็กอีกคนออกมา
ก็จะเห็นว่าเด็กอีกคนก็จะห่มฟรอยสีทอง
ขึ้นมาจากทางชันเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ
อกจากนี้ยังมีคลิปช่วงที่นักดำน้ำสองคน
ดำเข้าไปจุดเนินนมสาวเพื่อนำเด็กออกมา
น้ำมันมีสีขุ่นแล้วก็ค่อนข้างจะมืด
เจ้าหน้าที่ก็ปูพื้นเส้นทางลำเลียง
จากนั้นคลิปตัดมาที่ภาพขณะที่ลำเลียงเด็กเนี่ย
ลำเลียงเปรย์สนามสีเขียวขึ้นมานะครับ

มีการ ปีนบ้างนะฮะมีการชักรอกบ้างนะครับ
มีการขนย้ายเด็กบ้างเห็นไหม
นี่คือบรรยากาศทั้งหมดภายในถ้ำหลวง
ขณะที่หน่วยซิลและนักประดาน้ำ
ลำเลียงเด็กออกมาโดยเฉพาะเมื่อถึงโถงสามแล้ว
วิธีการลำเลียงต่อมาถึงปากถ้ำเป็นอย่างไร

แล้วก็คลิปเจ็ดนาทีไม่มีเสียงนะคุณผู้ชม
แต่เวลาดูแล้วคือทุกคนก็ลุ้นไปกับภารกิจ
แล้วก็รู้ว่าภารกิจครั้งนี้มันไม่ได้ง่ายจริง
หลายจุดที่เป็นปัญหาหลายจุดที่เป็นอุปสรรค
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็สามารถฝ่าฟันแล้วก็ผ่านพ้นมาได้ ครับ